ไม่จะบอกว่าช่วงนี้เขาฮิตกัน
ไหนก็โหลดลงเครื่องมาแล้วเสียเงินไปแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้ม
ล่าสุดชวนแม่ปิ่นกับลูกมาใช้แอปด้วย

ช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
โอ้ยเอาอีกแล้วนะคะ

ใครแวะเวียนมาหาเป็นอันต้องโดนทุกรายไป
กับแอปยืดขายาวยาว
คราวนี้ขอมาเป็นแพ็คเก็ตครอบครัว
ทั้งแม่ปิ่นน้องเจ้านายเจ้าสมุทร
สูงยาวเข่าดีกันยกแก๊งขนาดนี้
จนเย็นอยากจะยืมไปสอยมะม่วงมะพร้าวมะนาวส้มโอ
เอาให้มันหายเปรี้ยวปากไปเลย
ดีไหมล่ะคะคุณ
ขายขำบ้างขายสวยบ้างแต่งานนี้
ขอโฟกัสที่หน้าสองหนุ่มแล้วกันนะคะ

แต่ก็ทำอะไรความหล่อของน้องเจ้านาย

สวัสดีค่ะ คุณแม่ปิ่นค่ะ